เมื่อกี้พูดเอาไว้ท้ายเบรก โอ้โ ห โอ้โ ฮ
นี่เหตุการณ์นี้รถโม้ปูนซิ่งหลับในชนสนั่นทะลุบ้านพัง
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เลยค่ะแล้วมันเกิดขึ้นเนี่ย
รถโม้ปูนพุ่งเข้าไปนะบ้านนั้นน่ะทั้งสองหลังนั้น
มีเด็กสามขวบสี่ขวบมีคนติดอยู่ใต้ท้องรถโม้ปูน

แล้วดูสภาพสิไปแบบนี้จริงค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นช่วงเที่ยง
แล้วรถโม้ปูนคิดสภาพนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
บรรทุกปูนหนักกว่าสามสิบตัน
โอ้โหพุ่งชนบ้านนี้แหละค่ะอยู่ที่อำเภอห้วยราช

ที่แรกเห็นแล้วก็แบบโอ้โหมีใครเจ็บใครตายไหมอะ
ข้าวของในบ้านพังเครื่องใช้ฟ้าเสียหาย
คนในบ้านเจ็บสี่คนนะนี่เป็นหนึ่งในคนเจ็บค่ะ
ก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
แล้วเราไปคุยกับคนเจ็บที่ยังเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้
คุณจันทนาอินเผือกอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นทุกคนอยู่ในบ้าน
แล้วรถโม้ปูนมาพุ่งชนแรงมากนะ

แม่อายุเจ็ดสิบกว่าปีค่ะ
รวมถึงลูกสาวอายุยี่สิบห้าแล้วก็หลานสี่ขวบได้รับบาดเจ็บ
อย่างลูกสาวที่บอกว่าอายุยี่สิบห้าเนี่ยนะ
ติดอยู่ใต้ท้องรถโม้ปูนแล้วลูกทำไงอะ
คลานออกมาคลานออกมาแล้วเลือดอาบไปหมดเลยค่ะ
นี่ยังดีนะที่ลูกไม่ได้โดนรถทับ
แล้วรอบนี้นะเกิดขึ้นรอบที่สองแล้ว
ฮะ มันเคยเกิดขึ้นแล้วเหรอพี่บอก
ใช่รอบที่แล้วกระบะพุ่งมาชนที่บ้าน
รอบนั้นมีสารพระภูมิกันเอาไว้ไงก็เข้ามาไม่ถึงตัวบ้าน
แต่รอบนี้นี่มาหมดเลยค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่ารถโม้ปูนคันนี้ไม่ได้พุ่งเข้าชนหลังเดียว
ชนสองหลังอีกหลังนึงเนี่ยก็อยู่ติดกันนั่นแหละ
ผนังบ้านพังทั้งแผงเลยข้าวของเสียหายหมดเลยนะคะ
คุยกับเจ้าของบ้านคุณป้าถนอม
ถนอมบอกว่าตอนนั้นน่ะป้าน่ะนะกำลังปูผ้าให้หลาน
หลานสามขวบกว่าเองนี่นี่มาชี้ผ้าปูตรงนี้
จะให้หลานนอนแล้วจู่รถพุ่งมาชนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ป้าเนี่ยรีบอุ้มหลานหลบก่อนเลย
มาสองวันก่อนเนี่ยนะนกแสกมันร้องอยู่หน้าบ้านป้า
ป้าก็กลัวกลัวว่าถ้าเกิดตามคำโบราณแล้ว
บอกว่านกแสกมาร้องอาจจะเกิดเรื่องไม่ดี
จะเป็นลางบอกเหตุร้ายป้าก็ไม่คิดหรอก
ว่ารถโม้ปูนจะมาชนบ้านแบบนี้จริงๆก็ร้องห่มร้องไห้

อยากรู้เหลือเกินมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปพุ่งชนแบบนี้
ชื่อว่านายกิติเดชบวรรำค่ะคนขับรถโม้ปูน
ผมกำลังจะเอาปูนไปเทถนนที่ห้วยราชนี่แหละ
คนนี้นะคนนี้นะพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้ง
แล้วมันมีเสียงดังเหมือนอะไรหักอยู่ใต้ท้องรถ
ผมบังคับพวงมาลัยแล้วบังคับไม่ได้บังคับไม่อยู่
พยายามจะเบรกเอาเบรกไม่อยู่อีก
แล้วรถโม้ปูนเนี่ยมันหนักมากไงคุณผู้ชม
กว่าตันเลยบังคับรถไม่อยู่พุ่งชนบ้านเลยนะคะ
ตำรวจสพห้วยราชต้องนำตัวคนขับรถโม้ปูนไปตรวจนะ
ตรวจอะไรบ้างอันนี้ต้องตรวจหาสารเสพติด ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เออ

ถูกป่ะเพราะว่าเหมือนอะไรหักใต้ท้องรถละหนึ่ง

แต่ตำรวจบอกว่าอันนี้นอกจากตรวจสารเสพติดตรวจแอลกอฮอล์แล้ว

แล้วมาพุ่งชนแบบนี้เดี๋ยวต้องตรวจสภาพรถด้วยนะคะ
ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันเกิดจากรถหรือเปล่าค่ะ ครับ